อีกหนึ่งเรื่องคลิปร้องเรียนอีกแล้ว
อันนี้เป็นเรื่องราวที่มีคนบอกว่า
อยู่ดีก็มีเจ้าหน้าที่มาขอตรวจปัสสาวะหน่อย

แล้วพอจะถ่ายคลิปบอกถ่ายคลิปผมเลย
ถ่ายเลยผมเป็นเจ้าหน้าที่ผมทำถูกต้อง
จะถ่ายปุ๊บอ้าวปัดมือถือทิ้งค่ะ

เป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
มาเผยแพร่ร้องเรียนกับโลกโซเชียลนะคะ
ว่าเจอตำรวจนอกเครื่องแบบมาขอตรวจปัสสาวะ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่สามมิถุนา

คนหนึ่งสวมเสื้อเชิดแล้วก็แว่นตาดำ
ส่วนอีกคนนึงใส่เสื้อคลุมแล้วก็ใส่หมวก
อ้างว่าผมเนี่ยเป็นตำรวจ

กลับไม่ให้ดูแล้วก็มีการพูดท้าทายด้วย

พร้อมเอากฎหมายมาแอบอ้างด้วยนะคะ

กลับตบโทรศัพท์ทิ้งก็เลยขอให้พนักงานมินิมาร์ท
ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ให้แทนนะคะ

เข้าชมคลิปนี้กว่า ห้าแสนครั้งแล้วนะคะ

ส่วนหนึ่งให้ความเห็นว่าตำรวจสองคนนี้เนี่ย
อาจจะใช้อำนาจในทางกฎหมายที่ผิด

แล้วก็ไม่แสดงบัตรที่ถูกต้องค่ะ

ถ้ามีใครมาขอตรวจค้นแล้วก็ไม่สวมเครื่องแบบ

ไปตรวจกันที่โรงพยาบาลเลยครับพี่

แดนราศีรองสารวัตรสอบสวน

บันทึกประจำวันกับทางตำรวจไว้

ชายในคลิปใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า
นะคะ ซึ่งถ้าเป็นตำรวจที่อยู่ในเครื่องแบบ
และได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่
ก็สามารถเรียกตรวจค้นได้
แต่ลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้ใส่เครื่องแบบ
แล้วก็ไม่มีการแสดงตัวตนว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่ให้ตรวจได้ด้วยเหมือนกันนะคะ

เราเล่าข่าวไหนไปจะมีคอมเมนต์มาตลอดทุกข่าว

พอพูดเรื่องตำรวจเรื่องตำรวจก็มา เนี่ย ค่ะ
บอกว่าต้องตามตัวนะตำรวจปลอมหรือเปล่าคะ
ทำไมทำแบบนี้ก็พูดถึงเรื่องประเด็นตำรวจมาเยอะเลย
แล้วก็คุณเขมสอนสวยจังครับมาด้วย ค่ะ

ไหว้กันนะจุดนี้เป็นสามสาวเล่าข่าวนะคะ ค่ะ